วิ่งออกกำลังกายที่สวนลุมพินีนี่
บอกว่าเป็นภารกิจเหมือนที่เคยทำแบบทุกวันนั่นแหละ

นี่นะฮะคุณชาติชาติบอกว่าคือความจริงแล้ว
จุดเริ่มต้นของการลงสมัครผู้ว่ากอทม.

มาวิ่งตามสวนลุมหรือว่าสวนจตุจักร
ว่าที่ต่างได้เจอผู้คนเจอคนกรุงเทพ
เขาถามถ่ายพูดคุยสารทุกข์สุขดิบ

เมื่อคุณชัดชาติวิ่งนักข่าวไปทำข่าว

ก็ต้องวิ่งเหมือนกันคุณสิริวัณรักษัตริย์

ดูน่าเหนื่อยนะคุณสิริวัลน่ะ

หลังจากนี้อาจารย์จะแบ่งเวลาแบ่งชีวิตยังไงบ้างคะ ก็เหมือนเดิมอะ

เดี๋ยวต่อไปนี้ถ้าส่งนักข่าวไปประกบทำข่าว
ท่านผู้ว่าชัชชาติว่าไปฝึกวิ่งด้วยนะคะ

น้องตายบอกหนูไม่วิ่งแล้วหนูจะตามเขาทันไหม
เมื่อกี้เจอตายหน้าตึกตายยังบอกยังเหนื่อยอยู่เลย
ท่านผู้ว่าวิ่งหนูก็ต้องวิ่งสัมภาษณ์อย่างนี้นี่แหละ
ทุกผู้ชมครับวันนี้เนี่ยมีเพื่อน
หรือว่าคนที่เป็นทีมงาน
ว่าคนที่เขาเคยเจอเจอคุณชาติชาติเวลามาวิ่งเนี่ย
วันนี้เขามาดักรอนะมาดักรอแล้ว

เพราะพรุ่งนี้ยี่สิบสี่พฤษภาคม

คือคุณชัชชาติทำงานเลยนะคะพี่อุ๋ย
ทำเลยเหมือนเสื้อที่คุณชัชชาติใส่ตั้งแต่ตอนหาเสียง
จะมีสกรีนที่หน้าอกทำงานทำงานทำงาน

คือทำงานเลยจริงบอกไม่มีช่วงฮันนิมูล
คือช่วงบ่ายก็ไปคุยกับว่าที่สกของพักเพื่อไทยสองคน
อันนี้คุณวิโรธ สองคนแล้วคุยกับคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรด้วยนะคะ
คือจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมครับคลองลาดพร้าวไปจนถึงคลองแสนแสบสี่เขตค่ะ
วังทองหลางเขตลาดพร้าวเขตจตุจักรและเขตห้วยขวาง
คุณชัดชาติบอกเลยว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะได้ร่วมมือกัน
เพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณชัดชาติว่าที่ผู้ว่ากอทมค่ะ
คือจริงแล้ววันนี้เราก็ยังไม่ได้รับรองเป็นทางการนะ
ว่าจุดที่มีปัญหามากคือตัวคลองลาดพร้าวนี่แหละ
ที่มีการเรื่องการระบายมันดันไปถึงคลองบางบัว
คลองสองลงมาคลองลาดพร้าวแล้วไปคลองแสนแสบ
ก็เลยลองคิดดูว่ามันจะเกี่ยวข้องกับพื้นที่สี่เขต

ชาติว่ามาแล้วคือการบริหารการเปิดปิดประตูระบายน้ำ
มันจะคิดเฉพาะแค่เขตเดียวไม่ได้เนอะอาจารย์เนาะ
แล้วก็ผมว่าสกที่อยู่ใกล้กันคนละพักก็ต้องคุยกัน

ฝั่งนี้ก็เขตหนึ่งปัญหาก็คล้ายกัน

แล้วตอนนี้พยายามดูจุดเร่งด่วนแล้วก็เชิญสกมาเลย
เพราะว่าเมื่อวันที่เรากับสกถึงได้เวลาทำงาน

เพราะว่าประชาชนไม่ได้มีฮานีมูลในการทุกข์ร้อน
ก็ได้เริ่มเริ่มทำงานเลยครับ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องป้ายหาเสียงของคุณชัดชาตินะฮะ
ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยมีคนเข้าไปฟ้องคือคุณศรีสุวรรณจัญญา
บอกว่าไปบอกไว้ว่าป้ายหาเสียงของผมเนี่ยสามารถเอาไปใช้ทำเป็นกระเป๋าได้
แต่คุณชัชชาติบอกว่าที่บอกเอาไว้เนี่ย
หมายถึงว่าเดี๋ยวทีมงานจะเก็บมาเอง
นี่เมื่อคืนนี้มีคนไปเก็บอะไรกันเนี่ยเขาต้องเอาไปคืนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องนี้ทางผอกรกตกทมนะฮะคุณสำรานตันพาณิชย์
บอกว่าป้ายหาเสียงถือเป็นทรัพย์สินของผู้สมัครนะครับ
หากมีการเก็บหรือว่าลักไปเป็นเรื่องที่ผู้สมัครจะไปดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนที่มีคนมาฟ้องคุณชัดชาติเอาไว้เดี๋ยวกรกตจะไปตรวจสอบว่า
เข้าข่ายจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนหรือไม่เดี๋ยวต้องไปตรวจ
แต่คุณชาติชาติบอกว่าตอนที่คิดโมเดลนี้เรื่องของการทำป้ายหาเสียง
ที่สามารถทำไปรีไซเคิลได้เนี่ยตอนนั้นก็ได้คิดถึงข้อกฎหมายกันแล้ว
ค่ะแล้วก็บอกชัดเจนไปแล้วว่าจะนำไปใช้เองอืม
ไม่ได้เอาไปแจกให้ใคร ค่ะทีนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีกับคุณชัชชาติว่าที่ผู้ว่ากอทมคนใหม่นะคะ
แต่นักข่าวก็ถามหลายอย่างค่ะพี่อุ๋ยถามว่าเอ๊ะการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมและสก.
ในครั้งนี้มันสะท้อนอะไรหรือเปล่า นายกบอกไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรตติ้งรัฐบาลด้วยฟังเสียงนายกค่ะ ก็เป็นการเลือกตั้ง
นะก็เหมือนการเลือกตั้ง เลือกตั้งยังเรียกอะไร ทั่วไปอะ
นะนี่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งเท่านั้นเอง รัฐบาลก็ไปก็ก็ยินดีด้วย
เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้ทำงานสำเร็จเพราะทั้งนี้ก็ ก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชน
ร่วมกันอยู่แล้วนะไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่มีฮะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยว
ใครจะนิยมไม่นิยมก็ผมก็ทำผมเต็มที่แหละนะ โอเคนะ ไม่มี
นักข่าวบอกเหมือนท่านนายกหงุดหงิดเลยพอถามประเด็นนี้บอกไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นนะ
การเลือกตั้งที่ผ่านมา คือนักข่าวไปถามว่าพลังประชารัฐที่สนับสนุนท่านเป็นนายกเนี่ย
เขาได้สอกรสองคนเองนะ นายกลุงตู่เลยบอกโอ้โหไม่เกี่ยวเลยแค่จังหวัดเดียว ใช่ไง